ว่าหลายคนนั้นน่าจะกำลังติดตามเชียร์ทีมชาติไทยนะครับ
สิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับเดินทางเข้าสู่นัดที่สี่
ศูนย์ประตูต่อสองแต่ว่ารูปเกมของเรานั้นดีขึ้นนะครับ
พยายามสู้อย่างเต็มที่ก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ
กลางในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับคุณพิรวิทย์ครับ ครับถามถึงบรรยากาศตอนนี้ล่าสุด
เลยนะครับ คุณวิทย์ครับถาม ถึงบรรยากาศ ล่าสุดนะครับตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ ครับขณะนี้ ก็ก็ต้องบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยสู้กับอิรักได้ดีขึ้นกว่าในครึ่งเวลาแรกนะครับ
เพราะว่าในครึ่งเวลาแรกเนี่ยอาจจะตื้อไปเหมือนกันครับ
สำหรับรูปเกมของทีมชาติไทยครับอิรักได้สองประตูจากตัวเก่งของเขา
ก็คือผู้เล่นหมายเลขแปดนะครับโมฮานัทอับดุลราฮิมที่ไปแข่งขันโอลิมปิกมานะครับ
คนนี้นี่ก็ทำประตูให้กับอีรักษ์ขึ้นนำสองศูนย์ในครึ่งแรกนะครับ
ครึ่งเวลาหลังดูอีรักจะผ่อนลงไปครับโดยเป็นโอกาสของทีมชาติไทยที่
มีโอกาสลุ้นประตูมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะจังหวะเข้าฮอสของธีรสินแดงดาในช่วงนาทีที่ ห้าสิบสาม นะครับ
แล้วตอนนี้ทีมไทยก็กำลังจะได้ลุ้นจากฟรีคิกนะครับบริเวณริมกรอบเขตโทษทางฝั่งซ้ายของธีราทรบุญมาทันนะครับ
กับรายชื่อเสียตัวจริงที่สุดท้ายมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่า
สุดท้ายทางเกียรติศักดิเสนาเมืองนั้นก็ยังยึดผู้เล่นชุดเดิม
จากเกมที่ผ่านมาในเรื่องนี้คุณวิรวิทย์มีมุมมองจากแฟนบอลที่นั่นอย่างไรบ้างครับ

ไม่ได้เห็นว่าเป็นเรื่องที่แปลกนะครับเพราะว่าแน่นอนครับว่าเกมการแข่งขันในแมชนี้เนี่ยเป็นแมตช์สำคัญครับ
โก้เกียรติศักดิเสนาเมืองก็มีความจำเป็นที่จะต้องเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดนะครับ
ส่วนผู้เล่นอย่างธนาชนะบุตรหรือว่าศิโรธทองเนี่ย
ในมุมมองของโคสิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองเองอาจจะมองว่า
ทำหน้าที่ได้ดีในฐานะของตัวที่ลงมา support เกมครับ
เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยจึงอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
เลือกที่จะใช้ผู้เล่นสองคนนี้เป็นตัวทีเด็ดเหมือนกับเกมที่เจอสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ สุดท้ายนะครับในเรื่องของรูป

วันนี้เป็นกรณีพิเศษครับ